คุณผู้ชมค่ะโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรี
อย่างน้อยมันต้องแลกมาด้วยความพยายามความอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
การลงทะเบียนชิมช็อปใช้ก็เหมือนกัน
การยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ให้เงินเข้ามายากกว่าค่ะ
สแกนไม่ผ่าน สแกนหน้าไม่ผ่านเอาตกลงนี่ไม่ใช่หน้าฉันเหรอ
ผู้หญิงคนนึงเขารีวิวเอาไว้ในโลกออนไลน์ในเฟซบุ๊ก
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้บอกว่าสแกนยังไงมันก็ไม่ยืนยันตัวตนยังไงมันไม่ผ่านสักทีอะ
ไม่เข้าใจเออไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะฉันไปทำอะไรผิดตรงไหนนะ
จุดประกายว่าหรือว่าเราต้องทำหน้าให้เหมือนบัตรประชาชนหรือเปล่า

บัตรเขาก็ทำหน้าบึ้งแต่ตัวจริงเขาไม่ได้บึ้งไง
เออเนี่ยภาพแรกทำหน้าปกติมันไม่ผ่านไงเอาภาพหลังทำให้มันเหมือนบัตรประชาชนไปเลยก็แล้วกัน
เขาบอกว่าเรื่องการสแกนเนี่ยนะคะมันทำการสแกนได้สามครั้ง
ถ้ายืนยันสามครั้งแล้วไม่ผ่านเนี่ยนะ
ต้องนำบัตรประชาชนไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทยในฐานะเจ้าของแอปค่ะ
เธอก็เออจะเอายังไงดีล่ะ
มันก็เลยเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะคะเลยเอามาเป็นวิทยาธาร

แล้วทำไมตอนถ่ายบัตรประชาชนหน้าบึ้งขนาดนั้นคะคุณ

ส่วนหนุ่มอีกคนนึงค่ะสแกนหน้าไม่ผ่านเหมือนกัน
ยังไงตรงไหนที่มันไม่เหมือนหน้าตรงได้ไหม

โอ้โหหลายหน้าขนาดนี้นะสุดท้ายกว่าจะได้เงินมานี่ขับข้ามจังหวัดเลยนะคุณ